อีกหนึ่งเรื่องมีแม่ของน้องวัยเก้าขวบออกมาร้องขอความเป็นธรรมนะครับ
ลูกไปขอยืมฟุตบอลจากคุณครูที่บ้านพักครูแต่ว่าครูไม่อยู่
ถูกสุนัขในบ้านของคุณครูกัดจนน้องบาดเจ็บ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีนางสาวรัศดาพรกฎมงคลเป็นแม่ของเด็กชายโชคนามสมมุติอายุเก้าขวบ
ซึ่งถูกหมากัดจนบาดเจ็บบอกว่าช่วงบ่ายของวันก่อน
กับเพื่อนห้าคนชวนกันไปเล่นฟุตบอลที่โรงเรียนซึ่งอยู่ใกล้กับบ้าน
แต่ว่าต้องไปยืมฟุตบอลที่บ้านพักครูนะน้องก็พยายามเรียกครูแต่ว่าคุณครูไม่อยู่
ปรากฏว่าพอเดินเข้าไปเอาลูกฟุตบอลนั้นถูกสุนัขออกมาจากบ้านพักครูแล้วก็วิ่งไล่กัดจนน้องบาดเจ็บนะ
เพื่อนก็ช่วยกันแต่ว่าน้องก็บาดเจ็บไปแล้วแล้วก็มีการช่วยกันพยุงออกมาแล้วก็ตามให้คนไปช่วย
แต่สิ่งที่ทำให้รู้สึกไม่เป็นธรรมเพราะว่าหลังเกิดเหตุคุณครูเจ้าของสุนัขไม่ได้ไปดูแลถามไถ่อาการน้องที่บาดเจ็บ
เขาเรียกค่าเยียวยาไป ห้าพัน บาทแต่ครูกลับบอกว่าให้แค่ หนึ่งพัน แล้วกันเพราะว่าเด็กนั้นไม่ได้เจ็บอะไรมาก
และยังอ้างว่าสุนัขมันอยู่ในบ้านแต่เด็กเข้าไปหยิบฟุตบอลในบ้านเองทำให้ถูกสุนัขกัดนะ
ขณะที่ผอโรงเรียนก็บอกว่าก็รับเงินพันเดียวก็จบเรื่องไปแล้วกันไม่สามารถช่วยอะไรได้
หลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความดำเนินคดี ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แต่ก็ยังต้องพาน้องไปล้างแผลทุกวัน
รับวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าด้วยตอนนี้น้องโชคบอกว่ารู้สึกเจ็บแผลอยู่แต่กลัวสุนัขด้วย
ไม่กล้าเดินผ่านบ้านนั้นอีกเลยเพราะว่ากลัวถูกหมากัดนะครับส่วนครูเจ้าของสุนัขก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ย
สุนัขตัวนี้ชื่อว่าเจ้าช้างวัยเจ็ดปีเป็นพันธุ์ไทยนะฮะปกติจะมีการล่ามโซ่ยกเว้นเสาร์อาทิตย์จะปล่อยเอาไว้
แต่ว่าเจ้าช้างเนี่ยไม่ได้ดุร้ายแต่ว่าจะห่วงบ้านห่วงของถ้าคนแปลกหน้าเข้าไปก็จะเห่าแล้วก็กัด นะ
ซึ่งเด็กในโรงเรียนเนี่ยทราบกันดีว่าถ้าไม่มีคนอยู่อย่าเข้าไป แต่ว่าน้องโชคนั้นไม่ได้เรียนอยู่ที่นี่ก็เลยไม่ไม่ทราบว่ามีสุนัขที่ดุอยู่ที่บ้านหลังนี้ก็เหมือนเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเจ้าช้างนะครับ
วันเกิดเหตุคุณครูไม่อยู่บ้านนะแต่ว่าทราบเรื่องจากผอโรงเรียนว่าเจ้าช้างนั้นไปกัดเด็กนะก็เรียกเด็กที่อยู่ในเหตุการณ์ไปถามก็รู้ว่าน้องโชคเนี่ยเข้าไปหยิบฟุตบอลในบ้านพักก็ทำให้ถูกสุนัขกัดนะครับ
อีกทั้งก่อนหน้านี้ได้ให้พนักงานขับรถไปดูอาการของเด็กแต่ว่าพนักงานก็บอกว่าเด็กนั้นไม่ได้เป็นอะไรมากแต่ว่ามีการเรียกค่าเสียหายไป ห้าพัน ครูก็บอกว่ามันสูงเกินไปเพราะสุนัขนั้นอยู่ในบ้านเด็กเข้าไปในบ้านพักครูเองนะฮะก็เลยไม่ได้จ่ายไป ห้าพัน จ่ายแค่พันเดียวนะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์คุณครูก็รู้สึกว่ายอมรับผิดแล้ว ที่ไม่ได้ไปดูอาการเด็กด้วยตัวเองตั้งแต่แรกนะเพราะว่า คนขับบอกว่าไม่ได้เจ็บสาหัสมากนะแต่พอเห็นแผลก็รู้สึกเห็นใจและสุดท้ายก็ยอมจ่ายเพิ่มเป็น สองพัน บาทตอนแรกเนี่ยจ่ายแค่พันเดียวนะครับเอาเหตุการณ์นี้ก็เหมือนว่าจะมีการยอมความกันไปนะครับ แต่ว่าเจ้าหมาก็ก็ค่ะ อืม ตัวใหญ่เหมือนกัน